แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ
ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด
บอกคือพ่อกันเสียแล้วนะครับ แต่พ่อเคยบอกว่าให้กันอยู่บนโลกแห่งความจริงนะครับ
กันก็อยากจะทำเป็นครั้งสุดท้ายให้พ่อกันนะครับ คิดถึงพ่อมากนะครับ
วันนี้กันขอหาเงินค่าทำศพพ่อนะครับ
ดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อไว้
ก็ไม่รู้ว่าพ่อกันจะยังได้ยินอยู่ไหมนะครับ
มองมองให้เหมือนว่าเธอไม่รู้ เรื่องราวที่ดีก็ยัง

นี่นะครับก็ นี่คือน้องกันนะฮะน้องกันชนะเดชนะครับ

ปิดหมวกนะครับอายุสิบสองปีเท่านั้นเองครับ
คือคุณพ่อของน้องเนี่ยนะฮะก็คือคุณพ่อฉัตรชัย
เสียชีวิตนะครับหลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาล
ตัวน้องเองเนี่ยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าไม่อยากให้วันนี้มาถึงเลย
แต่พ่อเคยบอกนะว่าให้ผมเนี่ยอยู่กับความจริง
และขอทำให้พ่อครั้งสุดท้ายด้วยการหาเงินจัดงานศพให้พ่อ
คือกันเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับฝึกร้องเพลงแต่ห้าขวบนะครับ
แล้วก็เริ่มเล่นกีต้าจากนั้นเนี่ยรับงานเล่นดนตรี

สำหรับคนที่อยากช่วยเหลือน้องกันก็ ก็ได้นะครับ
ก็รู้สึกเขาจะมี เบอร์บัญชีอยู่อันนี้เนี่ยนะฮะ อ่า นี่นะครับ เบอร์บัญชี
แต่จริงน้องเขามีพี่นะ
น้องก็มีพี่อีกสามคนหรือสองคนผมจำไม่ได้ประมาณสามคนอย่างเงี้ย
โอเคนะครับน้องกันก็ น้องเป็นเด็กน่ารักนะครับ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา